ตอนนี้ก็ยังคงมีประสบกรณิกรเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อที่จะต้องการขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ประชาชนที่เดินทางมาพร้อมกับกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งเป็นพื้นที่ต่างของต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ

ที่จะมีการลัดคิวมีการตั้งเต็นต์พิเศษ
เรื่องนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าไม่มีอย่างแน่นอนค่ะ

ประชาชนจากต่างจังหวัดที่กระทรวงมหาดไทยอำนวยความสะดวก
ให้เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ไม่มีการจัดเต็นต์พิเศษแยกออกจากประชาชนทั่วไป
หรือสามารถเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ

ตามที่มีการนำเสนอผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ

จะเริ่มเข้าสู่เต็นต์พักคอยบริเวณฝั่งทิศเหนือ

ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือตีห้าครึ่ง

ก็เหมือนกับประชาชนทั่วไปตามปกตินั่นแหละค่ะ

ที่จะมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านชุมชน
เข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพนั้น

ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

แล้วก็ประชุมทำประชาคมตกลงกันเองว่า
จะให้ประชาชนคนใดในหมู่บ้านเนี่ย
ได้เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
เพราะว่าจำกัดจำนวน
แต่ละจังหวัดก็จะมีจำนวน
ส่วนผลการดำเนินการจัดกิจกรรมลงนาม
แสดงความอาลัยและกิจกรรมอื่
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ปรากฏว่ามีประชาชนมาลงนามแสดงความอาลัย
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนจำนวนทั้งสิ้นกว่า ห้าหมื่น คน
โดยมียอดสะสมการลงนามแสดงความอาลัย
ตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ทั้งสิ้นแล้วกว่า แปดล้านหกหมื่น คน